นะเนาะหลายคนก็ถามคุณชนะต้องทำบุญเยอะนะ
เพราะว่าคุณเนี่ยบางทีคุณทำอะไรที่ไม่ดีเอาไว้
บอกเลยความดีถึงผมจะมีน้อย
แต่ความอร่อยผมมีให้อย่างเต็มที่
โอ้ย จะพาไปหาของกินอร่อยใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง ความอร่อยที่ผมจะพาไปนี้นะพาไปกินฟรีด้วย เพราะว่าไปเจอกับเสี่ยใหญ่ใจดีอุ๊ยดีเลย
เสียคนนี้เราเคยเล่าข่าวเขาไปแล้วเขามีกันอยู่ห้าหน่วยห้าคนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งกันไป
รวมแล้วทั้งหมดสามสิบล้านพอมาแบ่งเฉลี่ยหารกันก็ได้คนละหก ล้าน หก ล้าน
ทีนี้มีอยู่คนหนึ่งใจดีมากในเมื่อถูกรางวัลที่หนึ่งได้หกล้านก็เลยจัดเลี้ยงเลี้ยงเตี๋ยวสองวันติดเลยนะ
หมามากใจไปเลย
ที่นครพนมครับคุณผู้ชมครับถ้ายังจำกันได้เราเล่าไปแล้วไง
ตลาดปอเป็ดวงเล็บกันเอาไว้
ร้านตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดนครพนม
เป็นร้านของคุณคมสรรพนมอุปถัมภ์
และคุณสุวรรณาประสานราชกิจสองสามีภรรยา
เปิดร้านให้ทานกันแบบฟรีฟรี

ที่ต้องบอกฟรีฟรีเพราะว่ามีสองวันที่ได้ทานฟรี
วันอะไรบ้างเขาให้ทานฟรีไปเมื่อวันที่สิบหกกับวันที่สิบ
อ๋อก็ช่วงงานบุญก็คือเข้าพรรษา

ใช่อาสานหากับเข้าพรรษาพอดีงานบุญ
แล้วก็เป็นคนดวงดีดวงเห็งพอดีเลย

สิบแปดแล้ว เอา หมดเขตแล้ว ค่ะ
เขาบอกว่าลูกค้าเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะ

พญาศรีสัตนาคาราชนะครับที่ให้โชคแก่พวกเขา
ชาวจังหวัดนครพนมเขาเป็นที่นับถือกันนะ
แล้วก็สถานที่แห่งนี้เขาก่อสร้างกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
มีผู้ที่โชคดีถูกรางวัลกันมากมายหลากหลายคน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเขาว่ากันอย่างนั้น
แหมมีจดสถิติบันทึกกันด้วยเหรอ
แล้วเขาล่ำลือกันเขาบอกกันนะครับว่า
มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งที่เป็นชาวจังหวัดนครพนม
ที่มากราบไหว้ที่นี่ ถ้านับรวมแล้วนะ

ล้านไปแล้วที่คนที่เขาถูกรางวัลจากการมากราบไหว้ที่เนี่ย

เขาเล่าลือกันมานะผมไม่ได้บอกว่ามันจริงไม่จริง
เท็จแต่ประการใดเขาล่ำลือกันมาแบบนี้

ที่ถูกแล้วเก้าสิบล้านแต่ว่าที่ไม่ถูกล่ะสิบคนนี่โอ้เป็นไงล่ะ
เออส่วนครั้งนี้ก็คือกลุ่มเสียใหญ่ใจถึง
เขามาด้วยกันแล้วเขาก็ถูกรางวัลไปด้วยกัน
นี่ใบนี้ ห้าใบ
อยากจะร้องเพลงนี้ให้ อะไร ป๊าป๊าคะวันนี้ป๊ามากี่คน มากันห้าคน
หารลงตัวไหมคะป๊า
ลงตัวสิน้องใบตองก็แบ่งกันไปคนละ
คนละใบ ก็แบ่งคนละใบคนละใบอะไรครับ
เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะใครจะเชื่อใครจะอะไรยังไง
ก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ส่วนเรานั้นมาเล่าต่อให้ฟังเป็นเรื่องของงานบุญที่พี่เขาใจบุญจริงเมื่อถูกรางวัลที่๑
สิ่งหนึ่งที่เขาคิดได้อย่างแรกก็คืออยากจะแบ่งปันอยากจะให้
อันนี้ก็ถือว่าน่าชื่นชมนะครับ
ถือว่าเป็นสิ่งดีนะก็ยินดีด้วยนะสำหรับคนที่ดวงดีดวงเฮงกันไปนะคะ
ใครที่ผิดหวังชอกช้ำก็ไม่เป็นไรบางคนก็ส่งมาแหม
นี่บางคนเขาส่งมาอวดว่าเขาถูกรางวัลก็มีเหมือนกัน
แต่บางคนที่ผิดหวังชอกช้ำก็ไม่เป็นไรเติมบุญเติมแต้มบุญกันต่อ